อเด่นดอกประดูกคืนที่สี่กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ไม่ต้องเศร้ากันแล้วมีแต่ความสุขที่บรรดาแฟนแล้วก็ครอบครัวมาส่งให้อเด่น
ไปสบายที่สุดนั่นเองค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะมี
ศิลปินดารารวมไปถึงตลกดังเดินทางมาร่วมไว้อาลัยอเด่นกันแน่นวัดเลยนะฮะ
โหน่งชัชช่านาย่งเชิญยิ้มก็มาพร้อมกับภรรยานะสม
ลุงรงจตุรงโพธารามอเดอดอกสะดาวอดูดอกกระโดน
พี่กระรอกเชิญยิ้มพี่เพชรพุทธิพงศ์ผู้กำกับชื่อดังนะคะ
แล้วก็แฟนอเด่นอีกมากมายเลยค่ะ
คือความน่ารักของเพื่อนในวงการตลกคุณผู้ชมเดี๋ยวดูเอาเองนะ
ถั่วแระเชิญยิ้มเนี่ยขนเอาอาหารมาบริการแขกมากมาย
หลายเมนูเลยค่ะเด็ดทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำถั่วแระ
ข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูเลิศรสนะคะ
ก๋วยจับน้ำข้นเส้นใหญ่ปลาท่องโกจิ้มนมข้น
หรือจะเป็นของหวานเฉาก๊วยลูกตาลลอยแก้วโอ้โห
รวมไปถึงกาแฟโบราณแล้วก็น้ำดื่ม
เรียกได้ว่ามาส่งอากันแบบสดชื่นกันเลยทีเดียว
แล้วไม่ใช่แขกในงานที่ได้ทานนะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะสารแปดนะ
ถั่วแระและภรรยาเสิร์ฟให้กินถึงที่

อาถั่วแระแล้วก็ภรรยาบอกว่าตั้งใจจะเอาอาหารมา

พรุ่งนี้ทางครอบครัวโพงามนะคะขออภัย
เป็นเจ้าภาพด้วยส่วนป่าเทพโพงาม
ก็เตรียมเอาขนมเปี๊ยะขั้นเทพเอามาเสิร์ฟในงานนี้ด้วยค่ะ

เขามีอะไรเครื่องเสียงใช่ไหม
เอาวงดนตรีมาสร้างสีสันเปิดเวทีให้เพื่อนในตลกนี้นะคะ
มาสร้างเสียงหัวเราะให้แขกเคลือไม่เศร้ากันจนเกินไป
สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนคลายความเศร้ากันไปด้วยค่ะ

ที่อดูดอกกระโดนจับไมค์ร้องเพลง
เขาประชันมุกกันกับพี่นุ้ยพี่กระรอก

มานอนเจ้าจากที่ไปหาพ่อไพรพักน้อน
เจ้าจากที่ไป หาของไผ่พักนอนเลิกอ่อมเขียดใส่พักกะออมผักบัวพรทุ่งนาบ้านดอน

เนี่ยเล่นมุกกันสักหนึ่งตับสองตับนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยลุงรงเขาขับรถพุ่งตรงมาจากราชบุรีค่ะ
คุณผู้ชมมาร่วมงานอเด่นมาเป็นคืนที่สองแล้ว
แล้วก็บอกว่าตัวเองประทับใจอเด่นที่รักแล้วก็นับถือเป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งเลย
เพราะว่าตอนที่ลุงรงเป็นตลกใหม่นะอยู่กับคณะหนูเชิญยิ้ม
ยังไม่ดังตอนนั้นก็มีอเด่นแล้วก็อาตือภรรยานี่แหละที่คอยจ้างงานไปโชว์ตัวตามที่ต่าง
ช่วงหลังๆมาที่อเด่นป่วยนะลุงรงบอกว่าเชิญทั้งสองท่านเนี่ยไปกินข้าวที่ครัวลุงลงอยู่บ่อยๆเลยค่ะ ลุงลงเนี่ยเหมือนเป็นลูกชายเขาอีกคนหนึ่งนะเพราะว่าในยุคหนึ่งยุคที่พี่หนูงานเยอะๆป๋าเด่นทำรายการไม่ลองไม่รู้แล้วพี่หนูเนี่ย งานเริ่มไม่มีคิวให้แล้วเราก็เริ่มไม่เอาไม่พูดขึ้นมาคนรู้เริ่มรู้จักอะไรเงี้ยป๋าเด่นก็เรียกเราแทบทุกอาทิตย์เลยแล้วก็ให้ค่าตัวด้วยนะ
อย่างนี้นะจตุรงค์ห้ามพูดทะลึ่งนะอย่าลามกเรารักสองคนนี้มากเลย
รักสองคนนี้มากเหมือนพ่อกับแม่เหมือนพ่อกูแม่กู
เคยเชิญแกไปนั่งกินที่ครัวลุงลงนะทั้งทั้งคู่เลยนะ
มากันแทบจะทุกคืนแล้วก็เยอะด้วยเผาในวันที่วันอาทิตย์นี้แล้ว
ส่วนทางด้านอาตือภรรยาเมื่อคืนนี้ค่ะ
ทำหน้าที่เจ้าภาพคอยดูแลแขกอย่างแข็งขันเลย
กระซิบบอกกับแจ๊กกะลีนใช่ไหมบอกว่า
เราก็ถามนะถามด้วยความเป็นห่วงแล้วว่าอาฝันถึงอเด่นบ้างหรือเปล่า
พอแยบถามอาตือก็บอกว่ายังไม่ได้ฝันเลย
แต่ว่า สิบหก ตุลาคมนี้จะเป็นวันเผาอเด่นแล้วนะ
ซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรไว้อาตือแอบกระซิบ
บอกพี่แจ๊กกะรีนมาด้วยคุณผู้ชมบอกว่า
ได้มาหมายเลขห้าศูนย์หนึ่งเป็นเลขบ้านใหม่ของอเด่น
เลขบ้านใหม่นี่ไม่ใช่อะไรนะหมายถึงฝาโลง
สำหรับคืนวันนี้นะคะเสาร์สิบห้าตุลาคม
จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพอเด่นเป็นคืนสุดท้ายค่ะ
จะมีป่าเทพแม่น้อยโพงามเป็นเจ้าภาพนะคะ
ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมจะเป็นพิธีชาปนกิจอเด่น
ณวัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรย่านวัชรพลตามกำหนดเดิมนั่นเองค่ะ
เป็นกำลังใจกับอาตือแล้วก็ครอบครัวต่อไปนะคะ
ก็ถามอาตือนะอาตือเหงาไหมอาตือบอกว่าไม่หรอก
เพื่อนพี่น้องเยอะจริง คือมาแล้วแบบแบบทำให้คลายความกังวล ใช่ค่ะ

ต่อจากนี้ก็คงจะผลัดเปลี่ยนกันไปเยี่ยมเยียนนะเนาะนะคะ